เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ

ไอ้ออสตตตายแล้ว
ว่าแต่ไอ้ออสมันเป็นใครล่ะครับ

รีบไปเลยพี่เพื่อน สีขนาดนี้ เออ

เฮ้ยร้องไห้เป็นเด็กเลยใจเย็นครับพี่

ใครเป็นอะไรอะ เพื่อนเหรอ
ใช่จ้ะแม่ รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอะ
เนี่ยมันรู้ว่าเป็นมะเร็ง ท่านได้เตรียมใจเลย
ชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนจริงๆเลยนะแม่

ร้องมันออกมาร้องอีกร้องให้หมด
โอ้โหเพื่อนก็มาตายจากกลุ่มไปอีกแล้ว
เฮ้ยสามีกลับมาแล้วจ้ะที่รัก
อ้าวพ่อกลับมาแล้วเหรอ
โอ้โห นี่ไปงานศพหรือไปเที่ยวมาเนี่ย ขนมเยอะขนาดนี้
โอ้ยนี่พ่อนะตั้งใจซื้อให้แม่เลยนะ
ไอ้นู่นก็อยากให้แม่ลองไอ้นี่ก็อยากให้แม่ชิม

แหม สามีดีเด่น
โอ้ยพ่อ รู้ใจจังเลยอะ อันนี้แม่ชอบมาก

อันนี้เนี่ยอร่อยเจ้าดังมากเลย

นี่มันขนมอะไรกันครับเนี่ย

คล้ายกับที่ใส่กระดูกดุกคนต
นะ นี่อย่าบอกนะว่าเอากระดูกเพื่อนติดมาด้วยอะ
พ่อไม่ได้ตั้งใจนะแม่เมื่อเช้าพ่อไปเก็บกระดูกมันมา
แล้วก็ พาพ่อเจ้าแม่เจ้าออสเนี่ยไปส่งที่บ้าน
แล้วก็สงสัยตอนลงรถพ่อแม่มันลืมมาดิ

จะตลกไปถึงไหนว่าแต่แค่เอากระดูกคนตายเข้าบ้าน
มันต้องกลัวขนาดนี้เลยล่ะครับ

มันไม่ดีนะ รีบเอาไปคืนพ่อ
ไปอยู่ที่เหมาะที่ควรเถอะครับ
ว่าแต่ความเชื่อที่ว่าไม่ควรมีกระดูกคนตาย
หรืออัฐิอยู่ในบ้านเพราะจะทำให้ชีวิตไม่ดี
มันจริงเหรอครับเนี่ยสินแสครับช่วยไขข้อสงสัยให้ทีครับ
ในเรื่องของ รูปคนตายหรืออัฐิที่
มีข้อห้ามว่านำมาติดตั้งไว้ในบ้านและจะส่งผลร้าย
ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเกิดความกลัวในเรื่องนี้มากนะครับ
ทีนี้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่า
ทำไมเราถึงตั้งอัฐิหรือตั้งรูปเอาไว้ในบ้านของเรา
ความตั้งใจแรกของเราก็คือเราตั้งด้วยความเคารพและแสดงความกตัญญู
ทีนี้พอเราตั้งด้วยสาเหตุนี้แล้ว
เมื่อเราไปอ่านเจอหรือไปเจอคลิปต่าง
เราก็เกิดความกลัวแล้วยังไง
เราต้องย้ายรูปคนเสียชีวิตไปไว้ที่อื่น

บางบ้านก็เอาไปตั้งไว้ในห้องห้องครัวก็มี

ทำไมในห้องพระของเรากลับมีรูปเกจิครูบาอาจารย์
ที่เสียชีวิตแล้วทั้งนั้นเลยติดอยู่
และบางบ้านก็มีพระธาตุหรืออัฐิครูบาอาจารย์ทั้งหลายอยู่ได้
รูปบรรพชนรูปพ่อแม่หรือโกศอัฐิต่าง
สามารถตั้งได้ไม่ผิดอะไร
และไม่ได้มีวิญญาณใดๆมาสิงสู่อยู่ในนั้นครับ
เพียงแต่เราสมมุติไปเองเราเชื่อไปเอง
จริงแล้วท่านไปสู่สุขตินานแล้ว